ต้องบอกว่าเขื่อนหลายแห่งคุณผู้ชมครับ

เขื่อนต้องเร่งระบายน้ำออกท้ายเขื่อนแน่นอนนะฮะ
ชาวบ้านอยู่ท้ายเขื่อนต้องรับมือกับมวลน้ำมหาศาลเหล่านี้ครับ
อย่างที่ชัยนาธเขื่อนสัพพยาคุณผู้ชม
ขออภัยที่ชัยนาธครับที่อำเภอสัพยาเขื่อนเจ้าพระยา

เพราะนี่คือกุญแจสำคัญในการบริหารจัดการน้ำลงสู่ภาคกลางครับ
ตอนนี้น้ำไหลลงสู่เขื่อนเจ้าพญาเพิ่มขึ้นเรื่อยครับ
โดยเฉพาะช่วงบ่ายที่ผ่านมาเยอะมาก
เขื่อนเจ้าพญาต้องเพิ่มอัตราการระบายน้ำออก
เขื่อนไปที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ตอนนี้อัตราการระบายน้ำแบบนี้
มันทำให้เขื่อนต้องปักทงแดง
เพราะนี่เป็นการแจ้งเตือนสถานการณ์วิกฤต

แล้วต่อเนื่องกันเป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ
ไปดูที่ลำน้ำแม่น้ำเจ้าพญาครับ
ที่บางไซจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ตอนนี้น้ำไหลผ่านเฉลี่ย สามพันเก้าสิบ ลูกบาทเมตรต่อวินาที
ซึ่งนับว่าปริมาณน้ำเนี่ยคุณผู้ชมนะค่อนข้างจะเยอะ
แต่ว่าอาจจะน้อยกว่าเมื่อวานเล็กน้อยที่ไหลผ่านมาจุดนี้ครับ
เราให้คุณผู้ชมไปดูภาพมุมสูงก่อน
ทีมข่าวของเราบินโดรนขึ้นไปสำรวจความเสียหายจากน้ำท่วม
นะฮะพื้นที่ตลาดร้อยปีสัพยาที่อำเภอสัพยาชนะ
คุณผู้ชมดูภาพนี้ครับเห็นไหมครับว่าน้ำในแม่น้ำมันเอ่อขึ้นมาแบบนี้ เนี่ย โอ้โหค่ะ
บ้านเรือนอยู่ริมฝั่งโดนน้ำท่วมหมดแล้วนะครับ
ตลาดอันนี้เป็นแหล่งสำคัญของศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของอำเภอ
ตอนนี้เกือบทั้งหมดจมอยู่ในน้ำน้ำสูงหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับ
สินเสียหายการค้าขายทุกอย่างต้องหยุดชะงักไปหมดแล้วครับ
มูลค่าความเสียหายถ้าประเมินตอนนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
เพราะร้านต่างต้องปิดเห็นไหมร้านสะดวกซื้อถูกน้ำท่วมก็ต้องปิดเช่นเดียวกันครับ
ส่วนในพื้นที่เหนือเขื่อนอย่างที่ตำบลเขาท่าพระที่ชัยนาทเองก็ไม่พ้นเหมือนกันครับ
แต่บางบ้านเขาบอกว่าถึงแม้น้ำท่วมเขาไม่สามารถจะอบพยพคนแก่ออกไปได้
สุดท้ายต้องขอให้กู้ภัยกู้ชีพเข้าไปช่วยเคลื่อนย้ายออกมา
นี่ฮะคุณยายท่านนี้อายุแปดสิบสามปีท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียงครับ
สุดท้ายต้องช่วยกันเคลื่อนย้ายคุณยายออกมาจากบ้าน
คุณผู้ชมเพราะอะไรอีกสิบเซนน้ำจะเข้าไปถึงในบ้านอยู่แล้วครับ
นะส่วนทรัพย์สินอื่นๆก็ต้องปล่อยให้มันจมน้ำไปบ้านหลังนี้เขาชอบปลูกนี่เป็นสวนไม้ด่าง คือขนไม่ทันหรอกฮะต้องปล่อยให้มันถ้าเกิดน้ำท่วมก็ต้องปล่อยมันไปเอาชีวิต ไม้ด่าง
คนไว้ก่อน นี่ต้องใส่เอาคุณยายใส่เปออกมาใส่รถตู้ออกมาแบบนี้อย่างปลอดภัยนะครับ ค่ะ
ส่วนปฐุมธานีเอาใกล้กรุงเทพเข้ามาหน่อยครับ
ตอนนี้น้ำจากคลองชนรับประทานที่สิบสามนะฮะ
ซึ่งเป็นฝัดเวย์เส้นทางระบายน้ำตอนนี้เอ่อล้นตลิ่งแล้วนะครับ
เข้าไปท่วมถนนเรียบครองสิบสามและตำบลสาราครุอำเภอหนองเสือที่ปฐุม
อบตเองนำรถแบ็คโฮลนี่ไปสร้างคันดินเอาไว้แบบนี้ครับ
สูงกว่าหนึ่งเมตรเป็นระยะทางกว่าสี่กิโล
ป้องกันน้ำจะท่วมถนนไปมากกว่านี้
เพราะถ้าเกิดท่วมถนนชาวบ้านก็ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้แล้วนะครับ